ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุสลดใจรับวันแม่นะคะ
มีพระรูปหนึ่งที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พยายามที่จะวิ่งฝ่ากองเพลิงที่โหมไหม้กุฏิ
เข้าไปช่วยเหลือแม่ที่นอนป่วยพิการอยู่นะคะ
แต่ว่าช่วยไม่สำเร็จทำให้ไฟคลอกแม่จนเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจภูทรนันวิชัยตรวจสอบเหตุไฟไหม้กุฏิทรงไทยวัดสามตุ่ม
อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งเป็นกุฏิไม้ทรงไทยสภาพเก่าแก่อายุกว่า ห้าสิบ ปี

ห้า เจ้าหน้าที่ก็ได้ระดมฉีดน้ำนานกว่า ยี่สิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยตรวจสอบหลังเพลิงสงบ
พบว่ามีผู้ถูกไฟคลอกเสียชีวิตหนึ่งคน
คือนางทองหยิบยุติธรรมอายุ แปดสิบ ปี
เป็นคนพิการแล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บ
คือพระสิริศักดิ์ธรรมวโรอายุ ห้าสิบแปด ปี ซึ่งเป็นลูกชาย
พยายามจะวิ่งเข้าไปในกองไฟไปช่วยแม่แต่ไม่สำเร็จ
จนทำให้บาดเจ็บไปเล็กน้อยค่ะ
นายประวินเกรดการผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ขณะที่เกิดเหตุนั่งอยู่บริเวณลานวัด
จู่ก็เห็นไฟลุกไหม้กุฏิพระสิริศักดิ
รีบวิ่งไปตามพระและชาวบ้านมาช่วยกันดับไฟ
แต่ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วทำให้กุฏิเสียหายไปทั้งหลัง
ด้านพระสิริศักดิ์บอกว่าบวชที่วัดแห่งนี้มา ยี่สิบ พรรษา
ส่วนโยมแม่พิการอยู่บ้านคนเดียว
จึงต้องรับมาดูแลที่กุฏินาน สิบห้า ปีแล้ว

แต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุสลดใจขึ้นในวันแม่แบบนี้ค่ะ